คือที่บอกว่าต่อเนื่องเดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟ
แล้วทำไมผู้ชายคนนี้เที่ยวเอามีดไปไล่ฟันคนอื่นเขาเป็นอะไรอะลองดูค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมลูกศรสีแดงๆเนี่ยค่ะเขาถืออะไรอยู่ในมือพี่เบิร์ดพี่ก๊อฟยังไง
คุณผู้ ชม มีดค่ะส ปาต้าสักฟุตหนึ่งได้ตรงเข้าไปหาผู้โดยสารนั่งอยู่ มีดใช่ไหม โอ้
อัน นี้ที่ต้น รายการพี่พี่เดาเอาไว้ว่าก็คลั่งยา อะ อ่าอ่า แล้วไม่รู้อีโหน่อีเหน่อ่าพี่ เบิร์ตเดาแบบนี้ใช่ไหม
แล้วดูสิไปฟันคนเขาอะแล้ววิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์นี่นี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
คือเราไปคุยกับฝั่งคนเจ็บนะแต่ว่าต้องไปคุยกับแฟนของเขาคือนางสาวดอกอ้อ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันก่อนตัวคุณดอกอ้อกับแฟนหนุ่มคือนายสถาพร
นั่งรถไฟจากโคราชนะมาลงที่เพชรบุรีแล้วผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
จู่หยิบมีดสปาต้าจากใต้เบาะมอเตอร์ไซค์มา ฟันแฟนหลายรอบเลยอะ อ่า
ตอนนั้นแฟนหนุ่มเอามือมาป้องโอ้โห เอามือมาป้องแล้วก็โดนฟันที่อกซ้าย
เข่าซ้ายข้อมือซ้ายท้องแขนนึกสภาพเวลาเอามือมาป้องออกใช่ไหมคุณผู้ชม
พอเนี่ยยกขึ้นมาป้องแบบนี้โดนชึบโดนฟันเข้า โอ้โหฝ่ามือก็เป็นแผลชะกันแบบนี้ค่ะ
แล้วดูสิโอ้ยแฟนสาวเนี่ยก็รีบโทรแจ้งตำรวจเลย
แล้วพอคนร้ายคนนี้ที่ถือมีดอยู่ได้ยินคำว่าตำรวจเท่านั้นแหละขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปแบบภาพกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ถามว่าแล้วอย่างนี้คุณสถาพรที่โดนฟันเป็นยังไงบ้างอะเห็นพันผ้าอยู่ใช่ไหม
เอ็นข้อมือขาดสองเส้นเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดเส้นหนึ่งเส้นเลือดใหญ่ด้วยนะ โอ้หนักเลยนะ
ใช่แล้วมีแผลอีกหลายจุดเลย พี่สาพรถามจริงพี่เคยไปมีเรื่องอะไรกับไอ้วัยรุ่นคนนี้หรือเปล่าอะ
เคยรู้จักอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า ไม่รู้จักเลยไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคะ ครับผม
ว่าคนที่มาก่อเหตุนั่นน่ะนายสุวิจักรแซ่ลิ้มอายุ ยี่สิบ ปี เป็นลูกของพนักงานสถานีรถไฟเพชรบุรี
เพราะอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ดพี่ก๊อฟคุณผู้ชม ครับ
ไปขอตังค์พ่อพ่อไม่ให้ แล้วโมโหไงแล้วมาระบายอารมณ์กับคนอื่นน่ะ อืม
นี่ไงถึงบอกว่าต่อเนื่องจากข่าวที่เล่า เมื่อกี้เลยอะพี่ เบิร์ตเล่าอะโอ้โ ฮ ครับ
อันนั้นเอาไปขอตังค์พ่อแม่ ใช่ไหม นี่มาขอตังค์พ่อไม่ให้แล้วโมโห ใช่ ใช่
แต่ไปลงกับคนอื่น ตำรวจสภ.เออ เมืองเพชรบุรีเนี่ยตอนนี้ขอหมายจับแล้วนะคะ
เดี๋ยวน่าจะตามจับกลุ่มตัวนายสุวิจักรคนนี้มาดำเนินคดี คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย อะ นั่น น่ะสิ
นี่แหละนะครับนอกจากตัวเองเดือดร้อนแล้วก็เดี๋ยวพ่อนี่แหละ พ่อเดี๋ยวพ่อเดือดร้อนด้วย ใช่